ติดตามข่าวอื่นเพิ่มเติมกันต่อในช่วงนี้กับทั้งสองท่านนะครับ

มาดูความคืบหน้าการหารือร่วมกันนะคะ
ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
กับสภามหาวิทยาลัยอัตสัมชันค่ะ
ซึ่งก็ระบุว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ
โดยจะให้ทางคณะกรรมการสภาไปตั้งสติ

แล้วก็จะนัดประชุมกันอีกครั้งภายในเจ็ดวันค่ะ
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

หลังการประชุมร่วมกับสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ

โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันว่า
การประชุมในวันนี้ยังไม่ได้ข้อยุติ

เกิดมาจากกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งสองฝ่าย

แต่เชื่อว่าทุกคนต้องการให้มหาวิทยาลัยอสัมชันนั้น

และอยากให้แต่ละฝ่ายแยกเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น
กับภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย
แต่ว่าก็เป็นเพียงผู้ถือใบอนุญาต

อะไรที่มันจะถูกต้องไม่ถูกต้อง
คุณศึกษาก็ต้องไปดูเพราะว่า มีผลกระทบถึงเด็กนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้พิสูจน์กันร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าเขาผิดอะไรนะ
อย่างอยู่ on process ของการของการตรวจสอบ
พลเอกดาพงศ์กล่าวต่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้
เกิดจากความแตกต่างในเรื่องของมุมมองและวิธีการ
โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยอสัมชัญเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่
ที่มีวัฒนธรรมองค์กรซึ่งถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อน

ให้เวลาสภามหาวิทยาลัยไปหารือถึงแนวทางต่าง
เพื่อหาทางออกสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น
จะเรียกประชุมเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้ง

หากในวันที่ สิบห้า มกราคมยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
ก็จะมีการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
นั่นก็คือมาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ และวรรค สอง
พระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ปี สองพันห้าร้อย
เข้าไปควบคุมการบริหารงานของมหาวิทยาลัย โดยจะตั้งคณะทำงานเข้าไปทำหน้าที่แทนสภามหาวิทยาลัย โดย
หลังจากพลเอกดาพงศ์ออกจากที่ประชุมทั้งสองฝ่ายได้หารือกันนอกรอบค่ะโดยระบุว่าจะนัดประชุมกันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคมนี้ก่อน

คุณผู้ชมสามารถติดตามฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของทุกฝ่าย

ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชันได้
ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ